นับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ

กลับมาเจอกัน ไปเรื่องแรกเลย

นี้เลยนะตรงนี้ โต้ตอบโต้ตอบเร็วอย่า

แต่บางทีก็ เออ แล้วแต่เหมือนน้ำ ท่วมประเทศไทยตอนนี้

เดี๋ยวก็แบบโอ้อะเอาอันนี้ก่อนเร็วเชิญรับไม่ทัน ถึงเราดูข่าวตอน
ไม่รายการนี้คือถามว่าล่าสุดไปเช็คสมาธิมา

เพราะว่าจะต้องรับอารมณ์พิธีกรให้ทันด้วย

อ๋อเดี๋ยวนี้ม้าดีแล้วเธอฮอร์โมนปกติแล้ว เหรอ
ก็อยากจะให้ไปอยู่กับคุณจอมขวัญหน่อยจะได้ทำรายการเข้ากันได้หน่อย

มาเรื่องแรกนะครับเป็นแม่แฉเสียอ้วนนะครับ
เคยพยายามลวนลามน้องสปายจนกระทั่งต้องหนีนะครับ
แล้วก็มีการแจ้งด้วยนะครับว่าเงินสี่ล้านเนี่ย

จากกรณีที่ในปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วนนะครับ
ยอมรับว่าเป็นผู้ลงมือสังหารกระหน่ำยิงนะครับ
นายอนันตชัยแล้วก็หรือน้องฟอสแล้วก็นางสาวปวีนา
หรือน้องสปายเสียชีวิตนะครับที่ลานจอดรถ
ตรงข้ามพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์ที่สัตหีบนะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเขาแค้นนะฮะที่ผิดหวังเรื่องความรัก

อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นน้องเป็นแม่ของน้องสปายเนี่ยนะครับ
ได้มีการเปิดเผยบอกว่าเสี่ยอ้วนเองเนี่ยนะครับได้มีการโอนเงินมาจริงนะครับเอ่อเป็นชื่อของพ่อน้องสปาย แต่สปายเนี่ยเป็นคนถือบัตร เอ ที เอ็ม เงินที่เข้ามาในบัญชี อืม

ได้มาจริงแล้วก็นำไปซื้อรถเจ็ดแสนบาท

ตอนนี้บอกว่าเอามาทำเป็นค่าจัดงานศพน้องสปาย

เพราะว่าเสียอ้วนไม่รับคืนเอง
จะคืนแล้ว เขาว่าอย่างนั้นเสียอ้วนไม่รับคืนเอง

ที่เสียอ้วนจะฟ้องสปายแล้วก็ครอบครัว
เรื่องฉ้อโกงนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วเสี่ยอ้วนก็บอกตอนแรกเขาจะฟ้องนะนอกจากนี้นะครับแม่ของน้องสปายยังมีการเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้สปายเนี่ยรับเสี่ยอ้วนไม่ได้นั่นก็คือเสี่ยอ้วนพยายามจะลวนลามโดยเสี่ยอ้วนเคยให้ลูกน้องสองคนเข้ามาล็อกแขนสปายคนละข้างภายในห้องน้ำนะครับแล้วเสี่ยอ้วนก็พยายามจะลวนลามทั้งกอดทั้งจูบ อืม
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
พอแค้นพอย้ายไปทำงานที่บาร์อื่นนะครับเสียอ้วนก็เคยตามไปรังควารทั้งนี้ยืนยันนะครับว่าตนไม่เคยบอกกับเสียอ้วนว่าจะยกลูกสาวให้แต่อย่างใดอันนี้จากที่คุณแม่เล่าอ่านะฮะแล้วก็แต่เสียอ้วนเนี่ยครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะอยู่ในเรือนจำนะฮะล่าสุดนะครับก็มีการไปสอบถามเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเสียอ้วน
มีวิญญาณมาตามอย่าตามอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าน้อยกว่าที่เคยเป็นก่อนหน้านี้โดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่กว่าสิบนายคอยเฝ้าตรวจระวังอยู่นะครับเพราะว่าเกรงว่าน้องเนี่ยเออโทษนะฮะเกรงว่าเสียอ้วนเนี่ยจะคิดสั้นก็เลยพยายามพูดคุยให้ผ่อนคลายนะครับหลังเสียอ้วนก็อารมณ์ดีขึ้นมาแล้

ครับ เสียเสียใจเสียใจครับ เสียใจที่สิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็ เงินเจ็ดล้านมีการโอนจริงครับ

ในเฟซอยู่ในอะไรหมด โอนให้ใครครับ โอนให้พ่อน้องครับ อ๋อล็อกครับ

เขาชีจันทร์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ยิงปืนสามกระ

นับ

เออนี่เขาบอกว่าเขาเมื่อกี้เขาพูดเหมือนประมาณ
ถ้าสมมุติจากเสียอ้วนพูดสามกระบอกไม่ลั่น

หมายถึงเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราลองฟังดี

ว่าเป็นไปได้หรือว่าสามกระบอกไม่ติดเลยอย่างนี้เหรอ?

แต่ไม่รู้ความต้องการที่เสียอ้วนก็จะพูดสื่อออกมาคือสามนัด

อย่างที่พี่หนุ่มเมื่อกี้เล่าบอกว่าอาการอิดโรยพอสมควรนะฮะ

ก็ที่มีการโอนไปจริงนะครับ
โอนให้กับทางคุณพ่อของน้องสปาย
ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางคุณพ่อต้องออกมาแจงแล้วล่ะ

เพราะว่าทางฝั่งแม่ของน้องฟอสเนี่ยเขาก็โกรธนะ

ในกรณีที่แม่น้องสปายที่บอกว่า

พี่สงสัยแล้วแล้วทำไมไปใช้อะ อ๋อ ไม่ก็เหมือนกับให้โดย เสน่หาแต่ในขณะ เดียวกันเนี่ยเราก็ไม่รู้ เสน่หายังไงแต่บ้านของผู้ชายอะที่เขาบอกว่าเป็นเก้งเก้งเก้งเก้งเก้ง น้องน้องอีกคนนึงน้องฟรอสอะ เขาตัดขาดญาติกันแล้วนะ เขาตัดขาดระหว่างสองครอบครัวเขาตัด อ่า ไม่ได้ คิดว่าเสี่ยอ้วนต้องการอะไรตอบแทน อ่าอ่าอ่าฟอสฟอส อืม อืม ตอนนี้
กันแล้วเนื่องจากเขาบอกว่าทำไมบ้านของสปายไปเอาเงินมาแล้วอยู่ดีลูกเขาไปเกี่ยวอะไรครอบ

ทำไมครอบครัวเขาลูกต้องมาตายด้วย

คือเหมือนกับว่าประมาณว่าทำไมครอบครัวของทางสปาย
ไม่ออกมาพูดความจริงว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น

เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนต้นเดือนนี้นะ

ซึ่งเขาบอกว่าการโอนเงินเนี่ยมันเพิ่งมาโอนกันได้
เดือนสองเดือนนี่แหละก่อนที่เขาเสียชีวิตเนี่ย

ตอนนี้ก็มาดูภาพมุมสูงที่จังหวัดเพชรบุรี
นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม นี่ก็

เมื่อวานนี้ทั้งวันพยายามจะสูบน้ำออกแล้ว
แต่ไม่สามารถจะทานกระแสน้ำได้นี่ภาพมุมสูงนะคะ

สูงสุดก็สี่สิบเซนนี่แหละค่ะสามสิบเซนเนี่ยนะคะ
ก็สูงแล้ว ดูสิ ก็สูงอยู่ จะสิบถึงสามสิบเนี่ยนะคะสิบถึงสามสิบ
ก็อย่างไรก็ตามปริมาณน้ำที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือยังเพิ่มต่อเนื่อง
คาดว่าจะท่วมถึงสี่สิบเซนในบางพื้นที่
ขึ้นอยู่กับความต่ำของพื้นที่นั้นเพราะตอนนี้มันไหลเข้ามา
ส่วนนายชัยพลทิติศักดิ์อธิบดีกรมป้องกันบรรเทาและสาธารณภัย
เปิดเผยว่าอิทธิพลของเบบินคาและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันนี้ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากแล้วก็ถล่มไปแล้วสิบเอ็ดจังหวัด
แก่น่านเชียงรายลำปางพยาวเชียงใหม่แม่ห้องศรเพชรบูร
หนองคายนครพนมบึงกาลเพชรบุรีของคุณที่ที่หนองคาย
บึงกาลทั้งหมดก็หกสิบอำเภอเลยนะฮะก็หลายหมู่บ้านเลย
ได้รับผลกระทบมากมายเป็นหมื่นครัวเรือนเลยทีเดียว

ตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายลงแล้วในแปดจังหวัดที่

กำลังมาใหม่แล้ว มาอีกสิคะกำลังต่อตัวอยู่ค่ะ ตอนนี้ที่แน่
ไม่ใช่เบบินคาไม่ใช่กำลังจะมาแล้วค่ะ
นี่ยังไม่ถึงหน้าน้ำจริงใช่ไหมตุลามันหน้าน้ำจริง

ที่คุณมดดำไปซื้อที่ไว้นะคะที่บึงกาลแล้วก็ที่นครพนม
และที่จังหวัดเพชรบุรีก็
ตอนนี้เพชรบุรีก็เจอไปที่หนักเลย
ก็ท่วมแน่คือแก่งกระจานนะฮะตรงต้นทางเลย

แล้วก็ในตัวเนี่ยอันนี้เขาก็เอาภาพมุมสูงไปถ่ายให้ดู

แต่อันที่จะเป็นสี่สิบเซนเนี่ยสิบเซนยังโอเคใช่ไหม
เซนยังไปไหนมาไหนได้อยู่พี่
คือตอนนี้เป็นสี่สิบเซนยัง

ฟุตหนึ่งสามสิบเซน

ทัดครึ่ง อืม เกือบถึงหัวเข่าอะ
ถ้าเป็นรถเล็กก็คงไม่ได้

คือน้ำมันเข้าในตัวเมืองเรียบร้อยแล้วล่ะใช่ไหม

คนที่คิดว่าจะโดนจริงๆก็คือพวกรีส่งรีสอร์ทรีสอร์ท ริมน้ำเนี่ยไปหมดแล้ว เพราะเพื่อนเปิด โดนไปแล้ว ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
อยู่ไปหมดแล้ว ที่แก่งกระจานไง ที่ไหนที่นี่เหรอ แก่งกระจานโดนก่อนเลย ตรงสะพานปลาตรงนั้นน่ะ มันมาถึงไหมฮะ ตรง อันนั้นประจวบ น่าจะยัง โดน นั่นประจวบ บางสะพาน ยังไม่ถึง

ไม่ถ้าเองแค่มิดหลังคาไปแล้วเธอ
รีสอร์ทมันไปทำอยู่ติดแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยติดน้ำเนี่ยพวก
ที่แคมปิ้งพวกอะไรแต่พวกนี้เขาจะแบบว่าเอาตรงนะ

ว่าเวลาน้ำมาอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเป็นความเคยชินของ
เป็นความเคยชินพี่แล้วเขาก็จะสร้างแบบว่าไม่ได้ถาวร
มันก็เลยแบบว่าเป็นเหมือนแคมป์เป็นอะไรอย่างนี้

แต่เขาบอกว่าปีนี้เยอะกว่าปีที่แบบว่า
สูงสุด สี่หกแล้วก็หกศูนย์ห้าเก้าหกศูนย์นี่ก็ท่วมแต่ว่าตอนนี้สูงเกินไปแล้ว สี่หก

สูงกว่าถ้าสมมุติระดับเฉพาะเพชรบุรีนะ
แต่กรุงเทพถ้าสมมุติจะดูจริงเขาบอกยังดูไม่ได้

ไม่ถ้ายังไม่ถึงกาญจนบุรีไม่ถึงนครสวรรค์เราไม่กลัว

ปรากฏว่ามาตั้งหลักอยู่ที่เชียงรายเลยไงคุณ

ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณก็มีสิทธิ์

หรือเธอจะเป็นอีช่างทำผม

อเป็นแรงงานเถื่อนเก็บสตอเบอรี่หรืออะไรอย่างนี้

วันนี้ก็แบบว่าไม่ได้อีกมาตรฐานอยู่ไหนเราก็ไม่รู้

ก็รวบตึงเหมือนกันรวมห้องรวมเหมือนกัน

มาตรฐานเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน

นั่งแอร์เอเชียหรืออะไรก็แล้วแต่ก็

โพสต์เรื่องราวเพื่อแชร์ประสบการณ์นะครับ

รู้ทันตมในประเทศเกาหลีใต้เนี่ย

ล่าสุดเขาเดินทางไปยังประเทศเกาหลีใต้
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา

เขาเคยรอบมาทำงานอยู่ที่เกาหลีเกือบห้าปี

กลับมาอยู่เมืองไทยแล้วสิบปีด้วยนะ

ทุกวันนี้เขากลับมาเปิดโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีด้วยซ้ำไป
แล้วให้คำปรึกษาในการทำงานเกาหลีอย่างถูกต้องด้วย

มีการเตรียมเอกสารมาพร้อมกับคนเซ็นรับรอง
เพื่อมาเที่ยวเยี่ยมอาจารย์แต่ไม่ผ่านต่อมอ
ค่อยไปทำวีซ่าก่อนทั้งที่เกาหลีจริงไม่มีวีซ่า
ซึ่งหลายคนเรียกว่าห้องเย็น
ห้องนั้นก็จะพบคนอยู่ในนั้นอีก ห้าสิบถึงหกสิบ คน

เจ้าหน้าที่เขาก็จะเรียกสัมภาษณ์แต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน
แล้วก็ไม่ให้ใครออกไปสักคนหนึ่งเลย

คนอยู่เป็นหลายวันนะถ้าไม่มีเครื่องกลับ
ถ้าไม่มีถ้าไฟล์ทุกไฟล์เต็มหมดนะก็ต้องรอไปเรื่อยๆตรงนั้น นะฮะ กว่าจะมี แล้ว
รู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจคนที่รอบมาทำงาน

กู้หนี้ยืมสินมานะฮะ
อยากให้แบบว่ามาแบบถูกกฎหมายเถอะ
ผู้โพสต์บอกว่าเมื่อกลับมาถึงเมืองไทย
จะต้องไปรายงานตัวที่ศูนย์คัดกรองป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์
ไม่ได้ผ่านตมเหมือนปกติเหมือนคนทั่วไป
จะได้พาสปอร์ตคืนหลังรายงานตัวนะ

มันก็แล้วแต่พี่อย่างไปบางคนเนี่ย

สมมุติว่าคนเนี่ยจะได้กลับเมื่อไหร่ สมมุติวันนี้กักไว้ หกสิบ คน วันนี้อะแอร์เอเชียเหลือ ยี่สิบ คนเหลือ สิบ ที่ การบินไทยเหลือ สิบ
คนอยู่ครึ่งเดือน ก็ยังเหลืออีกสามสิบที่สามสิบคนก็ต้องรอก่อนสามสิบก็กลับพร้อมกับไฟที่นั่งที่นั่งเหลือไป

แล้วอาจารย์ก็ลูกน้องฉันทำยังไงรู้ไหมเธอ
นี่เชิดหน้าอย่างนี้ไงเขาจึงไม่ให้ออกไง

มัดซีมัดซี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

อย่างอีลุกผู้จัดการฉันโจรจะตายทำไมเข้าได้

เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะ

นำอัฐิของแฟนนะฮะจากตรังไปดอยอินถนน

อะกลับ
บอกว่านุ่มเดินเท้านำอาถิของแฟนสาวจากตรังไปดอยอินทนนท์นะคะ
ก็บอกว่านายศักดิ์ชัยสุพันธมาศอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีพร้อมเพื่อนสุนัขอีกสองตัว

กำลังเดินทางมุ่งสู่ดอยอินทนนท์เพื่อนำอัฐิของแฟนสาวขึ้นไปโปรยบนยอดดอยอินทนนท์ตามค

เรื่องก็มีอยู่ว่าคุณศักดิ์ชัยกับแฟนสาวเนี่ยทำ

ประเทศเลยและดอยอินทนนท์ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่แฟนสาวของคุณศักดิ์ชัยเนี่ย
อยากไปจนกระทั่งแฟนมาเสียชีวิตเมื่อปีห้าเก้าเดือนตุลาคม
พอชาปนกิจเสร็จก็ตั้งใจว่าจะนำอัฐิแฟนสาวเดินทางขึ้นดอยอินทนนท์เพื่อไปโปรยอัฐิและทำบุญ
ตอนนี้นะคะคุณศักดิ์ชัยก็เดินทางมาจากจังหวัดตรัง
ตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว

สองห้าหกศูนย์ นี่เดินมาปีนึงแล้ว
คุณค่ำไหนนอนนั่นวัดข้างถนนชาวบ้านที่เดินผ่านที่ผ่านไปมาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็สอบถามก็ให้ข้าวให้น้ำกินบ้าง

สำหรับเพื่อนร่วมทางสี่ขาที่เห็นเนี่ยไม่ได้เอามาจากตรังนะคะ
มาเจอกันระหว่างทางโดยตัวแรกนั้นชื่อกระเช้าเจอกันที่สมุทรปราการ
อีกตัวที่สองชื่อนโมเจอที่พิศนุโลก

พบพงหญ้าข้างทางเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะคะ
โดยต้องพาเอาไปด้วยเพราะว่าเป็นลูกแมวอยู่ตัวเดียว

ดูสิเหมือนคงจะมีอะไรต่อกันชาติก่อน

เพราะว่าตามไงตามแล้วก็ตาม

บนเพราะว่าเจอข้างทางเมียวมาตัวเดียว

จากตรังนะ จากตรังก็

ไม่แต่อย่างตูนยังมีคนแบบว่าอำนวยความสะดวกในเวลาวิ่ง
อันนี้คือมันไม่มีอะไรเลย ด้วยใจ

แล้วจากพิศนุโลกไปก็อีกสักสองสามเดือนจะถึงป่ะเหอะ
จริงไปสัญญาไปสัญญาว่าจะเดินเหรอทำไมไม่ขึ้น
เขาไปสัญญากับเมียเขาไว้ก่อนตายไง

ผมว่าคนไปว่าเขานะบ้า แค่บอกว่า ทำ

แต่พี่สาวก็บอกว่าถ้าเกิดทำตามสัญญาเสร็จแล้วก็กลับบ้านเรานะ

อย่างนี้แบบให้นั่งเครื่องบินกลับเถอะ

ก็ คงจะ คง สัญญาเอาแล้วหมาเอาชอบน้องหมาสองตัวนั้นจังเลย
ถ้าเดินกันขนาดนี้คงจะ ผูกพันกันแล้วล่ะเนาะ ก็ ต้องกลับอะเออ เนี่ย เหรอ

ไม่ขอเขาได้เนอะขอแอร์เอเชียได้นะ
น้องชายไม่ได้เสียสติไม่ใช่คนบ้าเป็นคนสติดีพูดจามีหลักการ
อาจเสียใจทำใจไม่ได้ที่ภรรยาเสียชีวิต
จึงอยากอยู่คนเดียวสักพักและเดินทางไปเรื่อย
แต่ญาติพี่น้องที่อุดรรู้สึกเป็นห่วง และอยากฝากบอก
ที่ไหนพี่ญาติพี่น้องอยู่ไหน อ๋อ เขาเป็นคนอุดร
โปรยอัฐิภรรยาบนดอยอินทนนท์ตามความต้องการเสร็จแล้ว
ให้เดินทางกลับบ้านนะจ๊ะมาช่วยพี่ดูแลพ่อที่แก่ชะลาดีกว่า
กลับมาอยู่ที่บ้านของเราไม่ต้องเล่ร่อนไปไหนอีก
กลับมาอยู่กับพี่กับน้องนะมีอะไรก็แบ่งกันกิน

เพราะเขาบอกว่าไม่อยากไปรบกวนที่บ้านเพราะว่าที่บ้านก็จน
พี่สาวก็เลยต้องแบบเหมือนต้องโกหกว่าเนี่ยไม่เป็นไรตอนนี้เรามีเงินเราขายที่ได้

ยังไงก็ตามจากพิศนุโลกไปเชียงใหม่ก็เส้นตรง

ชมรายการเราอยู่นะฮะแกเดินผ่านอะไรยังไงตรงไหนนะก็
อยู่แล้วออกไปยืนดูริมที่ว่าเจอเขาไหมแล้วบอกเรามาหน่อยตอนนี้

หน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรัง
รับแจ้งขอความช่วยเหลือให้ไปจับงู
จับงูจากนายปราโมชชูอายุห้าสิบสองปี
ลายมันสวยจริงนะ แต่มีความแปลกคุณแม่คุณแม่ดูดีสิ

คือเนี่ยเขาไปเจอเจ้าของเนี่ยคือปราโมทชูห้องเจ้าของบ้านเนี่ย
อายุห้าสิบสองปีบ้านเลขที่นะฮะสามสิบห้าทับหนึ่งหมู่ที่ห้าอำเภอเมืองจังหวัดตรังเนี่ย
งูเหลือมในขนาดใหญ่กำลังเข้ามากินเป็ดกินไก่ในร้าว

อะไร อะไร น่ารักเหรอ

มีลายสีเหลืองปนสีเขียวตรงปลายหัวหางด้วนนะฮะ
ขนาดความยาวสี่เมตรพี่หนุ่ม
น้ำหนักประมาณเกือบสี่สิบกิโลกรัม
ได้บุกแอบมาขโมยกินเป็ดกินไก่ในช่วงกลางคืน

ซึ่งในปากนี่ยังมี ลายมันสวยพี่ ฮะ ในปากมันยังกินไก่อยู่เลย แต่ลายมันลายมัน ปากทำไมปากทำไม ปากทำไม
เมื่อกี้มันอ้าปากอ้าปากจะกัดมันกินไก่

กินงูเข้าไปหรือเปล่า พุงป้องป่องหรือกินไก่เข้าไปก่อนงู บ้า
กับเล้าไก่ก็ได้ยินเสียงดังโค

ปรากฏกลับมาดูปุ๊บเจองูเหลือมในขนาด

นั่นยืนอยู่ข้างหลังเห็นไหมเท้าสะเอวอยู่นั่นน่ะ

อย่างเงี้อ้าปากแคกอย่างนี้เลยผมกลัวกลัวโอ้ตายมีอะไรน่า
กลัวกับเธออีกเหรอ ทำไมเธอกลัวกลัวงู ไม่ใช่งู งูเอามา ตบปาก เออ ถึงเชียงใหม่แล้ว คุณศักดิ์ชัย จะถึงจอมทองตอนนี้ไงคุณ จังหวัดเชียงใหม่แล้ว

ทำไมเขาถึงเร็วอะล่ะแสดงว่านี่ข่าวข่าวนี้คือนาน
อาจจะช้าไปนิดนึงเนอะแต่ไม่เป็นไรฮะก็ถึงจอมทอง
อินทนนท์ขึ้นนานเนอะ แต่เดินขึ้นไง ถ้ารถบัสไม่นาน เดินนะคุณ มหาลัยหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละดอยกัน คนละดอยกัน คนละดอยกัน อันดอยเด็กมชคือดอยสุ ดอยสุเทพ มชนั่นดอยม
ชแล้วก็ดอยปุย อินทนนท์นั่นมันขึ้นตรงสวนสตรอเบอรี่อะไรนั่นใช่ไหมอีตั๊ก พี่ศักดิ์ชัยถึงเชียงใหม่แล้วจำลอง ใช่ใช่ของพ่อของ
สตรอเบอรี่ที่เขาไปซื้อเก็บสตรอเบอรี่กันน่ะอีบ้า งงเลย อันนี้อยู่มีแม่กลางจอมทองแม่กลางแล้วก็ อันนั้นดอยปุยเขา
ไปเรื่องนี้ก่อนนี่ผู้โดยสารนะฮะงง
เจอแท็กซี่บอกของงีบหลับหน่อยให้มาขับรถแทน

นี่นะครับมีการโพสต์เรื่องราวนะครับของโชเฟอร์แท็กซี่
ที่เอ่ยปากบอกว่าบอกลูกค้าบอกว่าตัวเองง่วงนอน
เมื่อเจ้าตัวอาสาบอกว่าจะขับรถให้แทนโชเฟอร์

นี่นะฮะมิติใหม่ของการขึ้นแท็กซี่นี่ไงนี่ไง

อ๋อไม่ใช่นี้ค่ะ

พี่ไม่ไหวแล้วขอจอดงีบไฟแดงแป๊บนะ

ผู้โดยสารบอกว่าเขาคิดในใจนะ
ถึงที่หมายเนี่ยสามร้อยบาทไทยจ่ายเต็มด้วยนะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ เออเอาตังค์ด้วยนะ เอาตังค์ด้วย

พี่ถึงแล้วพี่ขับไหวแล้วใช่ไหม
คนขับบอกไหวน้องขอบคุณมาก
เดินทางปลอดภัยนะพี่ไม่ไหวก็นอนต่อนะ
เพื่อนเพื่อนฉันฝรั่งที่ตอนที่ทำงานที่เนี่ย

ลาบาบากรุงเทพลาบาบากรุงเทพ

ไม่รู้จักทางเพราะเมื่อก่อนลงมากรุงเทพมันไกล
นี่อีกเจ็ดสิบวันถึงจอมทอง

จอมทองขอบคุณมากเป็นน่ารักอะจอมทองแล้ว

ปีกับแปดเดือนเดินกันสองปีอย่างนี้เลยเหรอ?

ปีอะไรมกราหกหนึ่งป่ะ

บางจังหวัดอาจจะอยู่นานหน่อยอะไรอย่างนี้คุณแม่
อาจจะแวะเขาไม่ได้เดินไปเรื่อยหรอกเนอะ

ช่วงหน้าจาพนมกลับมาแล้ว

เดี๋ยวกลับมา กลับมากันฮะ
จากเรื่องแรกเขาบอกว่าสามเรื่องเลยจาพนม
ฟาดไปหนัก นางหายไปนะ
เออ หรือว่าไปอยู่ไป go inter หน้าหล่อมาก โอ้ my god นี่ หน้าหล่อ ตายนางไป modify หน้ามาเหรอ แองจี้ เห็นไหมล่ะ ไม่
หรอกนางตัดผมหรือเปล่า ไม่ไม่เขาทำหน้าด้วยทำจมูกทำอะไรด้วย อะไปเธอไป

ทะลุจอมีหนังสามเรื่องนะฮะ The Gate Triple Treat นะฮะ ไอ พี Man แล้วก็สาม
ดังเปรี้ยงมากกว่าเดิมอีก อิปมันใช่ไหม ส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ยก็ ใช่อิปมันทำหลายภาคแล้ว
ที่บอกว่าไอ้หนุ่มกังนำเนี่ยนะฮะจาพน

ไม่ได้เล่นแล้วก็น่าจะมีปัญหาบางอย่างที่เคลียร์
กันไม่ลงตัวเลยไม่ได้เล่นต่อแล้ว เรื่องนี้นะไอ้หนุ่มกลางน้ำเนี่ยนะ เขาถ่ายเมืองไทยเหรอ?

เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ พูดไม่พูด นี่ไง นั่นไง เห็นไหม ดูเอ๊ะทำไมทำไมตาผมอย่างกับเอลวิสนี่นะ เดี๋ยวดู นี่ไง ไม่ผมก็ชอบทำ

วูดไม่วูดคุณแม่เขาก็รับ กี่ปีแล้วอะกี่ปีแล้วอะ นี่มีอยู่ช่วงที่แบบไปเมือง สามเรื่องนะ
ไปฮ่องกงฮ่องเกิงเนาะไปประเทศจีนแล้วชอบมีรูปจาพนมขึ้น
เขาอยู่นั่นนะไปเล่นหนังเขาไม่ค่อยชอบอยู่เมืองไทยใช่ไหม
ไอ้ยิปมันเนี่ยก็คือหนังของคนฮ่องกงนะ

เออของฮ่องกงเป็นอปรมาจารยิปมันไง

เก่งกังฟูใช่ไหมคะ ใช่เก่งกังฟูยิปมันเนี่ย เป็นอาจารย์ของบรูซลี นะนางนาง

กมากนะคุณแม่นะ อีบ้ามาตีกันเหรอ อ๋อหน้าใหม่เหมือนพจน์อานนท์เลยไง ทำไมล่ะ ไหนบ้า ฉันโกรธพจน์อานนท์อยู่ฉันไม่พูดด้วยแล้วเธอ
หลอกฉันไปรถติดติดเกือบจะมาทำงานไม่ทัน

เปล่าคุณแม่ กูจะจับมึงไปเล่นนะแองจี้เดี๋ยวก่อนนะกูจะจับมึงไปเล่นนะ คุณแม่เป็น masterpiece คุณแม่นะหนัง
อีบ้าเป็นตราบาปในชีวิตสิพจน์อานนท์ รถติดมากหรอกฉันไปรถติด มาชวนหนูไปเล่นด้วย บ้าอายอาย
นครพนมฝนตกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเป็นนครพนม
เบลล่านะครับเมินแฟนคลับนะครับไม่ชอบให้จิ้นโป๊ป
ถึงว่าแฟนคลับของพี่เวียเอ้ยพี่อะไรวะแฟนคลับใครวะ นี่
เบลล่าเมินแฟนคลับไม่ชอบให้จิ้นโป๊ป
อ๋อ อ่านะครับ
ล่าสุดเนี่ยพอไปเจอก็ต้องไปถามหน่อย
นักข่าวถามบอกว่าทำงานเยอะแล้วแบ่งเวลาให้เวียยังไง
อ่านะครับก็เขาบอกเวลานอนยังไม่ค่อยมีเลยค่ะ
ก็หนักหน่อยช่วงนี้แต่เป็นความหนักที่มีความสุขนะคะ
มีงานก็ดีกว่าไม่มีงานถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ

ล่าสุดมีการแถลงการของแฟนคลับว่าไม่อยากให้จิ้นกับโป๊ป

เบลล่าก็บอกว่าเบลกับพี่โป๊ปเนี่ยเราก็ชัดเจนอยู่แล้ว

ที่ทำออกไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานเชิงชู้สาวนะ

เราไม่ได้คิดอะไรทั้งสองฝ่าย
เลยไม่คิดว่ามันจะมีอะไร

แฟน คลับไม่ ชอบว่าดูหวานไปหรือเปล่านิยายเขียนนิยาย
เบลล่าก็บอกว่าเอาเป็นว่าไม่มีเจตนากันแล้วกัน
บอกให้ดูที่เจตนาความจริงถ้าไม่ได้คุยเรื่องงานหรือชวนทำบุญ

แฟนคลับไม่อยากอยากตกลงแฟนคลับแฟนคลับไม่อยากให้เบลล่าจิ้นกับใครเลย
ใช่เขาถามว่าเวียนอึดอัดไหมเวลามีข่าวกับโป๊ป
ล่าบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยก็ไม่ได้ถาม
ก็จะมีแซวบ้างนิดหน่อยนานทีพี่เขาไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว

บอกเบลควบคุมคนอื่นไม่ได้ก็ไม่รู้ทำยังไง
จริงก็ดูแลตัวเองให้ทำอะไรไม่เกินงาม
นี่นะฮะจะแคร์สายตาคุณแม่มากกว่า
ถามว่าเราระวังไหมก็ระวังเท่าที่ระวังได้
เขามีความที่แบบเห็นถามผู้ชายหลายคนที่เป็นดารา

บอกว่าชอบรายการนี้มากเลยค่ะชอบพี่มดดำชอบพี่หนุ่ม

ข่าวอะไร ทำให้ดารากลัวรายการ

ไม่มีอะไรแล้วจริงแล้วก็คือบอกว่ามีความรักตอนนี้
นางพูดจริงนางชอบนางชอบมากชอบพี่นางชอบพี่หนุ่มทะเลาะกันชอบพี่ม้าชอบอย่างนี้

อยากจะโทรไปหาใหม่แล้วเขาบอกเสียกันเหรอตั๊กตั๊กนางเสียกันเหรอ
ใหม่รัชดาเจนี่ อ่าก็อย่างนี้ไง

ก็หนุ่มก็ไม่ได้บอกหมดเวลาแล้วสองนาทีสองนาทีเธอไปดูสิ
เมื่อคืนเที่ยงคืนกว่าจะมาดูสองนาทีสองนาทีไม่ให้มาเล่า
ม้านางก็คันปากป่านนี้ม้านอนไม่หลับนะเธอ เอาเราคุยเรื่องอื่น โอ้เขาก็ คือก่อนทุกที เราต้องมีคนขยี้ไง นางเตรียมแล้วใช่ไหมนางเตรียมยัง
ยังไงพี่มาเล่ามาเมื่อวานไม่มีใครส่งเลย หมดเวลาไม่ต้องเล่า อ้าวทำไมไม่ส่ง ฉันส่งแล้ว นี่คุณรู้ไหมไอ้ข่าวที่
คุณเคยอ่านวันนั้นไอ้ที่ว่าแบบอะไรนะคู่รักดาราพระเอกกับอะไรเลิกกันอะไรนั่นน่ะโอ้คนโทรหาผมเป็นไปร้อยสาย
เลยนะ เออ คุณจอนนี่ก็โทร เออ โดนไหม อะไรที่เป็นตัวอักษรย่อแล้วนะ ที่พี่จอนนี่ก็โทรหาใช่ไหมคะ อ๋อที่ว่าครอบครัวอบอุ่นอะไรนั่นเหรอ โอ้ฉันก็โดน ใครอะใครอะใครอะ เธอสงสารไอ้คริสหอวังมากเลย
รู้ป่ะ ก็ไอ้คริสก็เคลียร์ไปหมดแล้วไอ้คริสไม่ใช่ไอ้คริสไม่ต้องไปบอก ทำไม แต่มดดำก็
คิดว่าเป็นไอ้คริสไอ้คริสมันก็พูดเลยว่า
ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับไฮโซหนุ่มว่า

คุณแม่ท่านไม่เคยห้ามอะไรอยู่แล้ว
ให้เราตัดสินใจเองนิ้นมิวกล่าวนะคะ
แล้วก็เลือกเองถามว่ามิวคุยกับท่านบ้างไหมเรื่องนี้
คุณแม่ก็แนะนำว่าให้ค่อยดูกันไป
จริงแล้วคนนี้พี่คนนี้นะก็เคยเจอคุณแม่
เพราะปกติเวลามิวศึกษาคบกับใครมิวก็พาไปเจอคุณแม่

เพื่อที่เราจะได้อยู่ในสายตาของคุณแม่โดยตลอด
ส่วนในครอบครัวของเขามิวเองก็มีโอกาสได้เจออยู่บ้างเหมือนกัน
ก็ไปทานข้าวร่วมกันตามปกติ

เขาก็ เขาก็ไม่ได้ไปเจอ ใครไหม ดูสิ แต่อันนี้แฟนบีกับแฟนนี้เขาเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอเธอเขาเป็นเพื่อนเขาเป็นพี่น้องกันนะ แฟน บีน้ำ ทิพย์เออเขาเป็นพี่น้องกัน เออ น้องแฟนดาราที่จริงเขาเป็นเพื่อนกันหมดไหม เบีย อ๋อเหรอ เออ กับฮิมไงกับฮิม พี่น้อง กับฮิม นามสกุล เดียวกันเนี่ยเหรอคูหา เปรมกิจ อืม
ก็เขายังไม่ เจอใครคุณแม่หนูเคยถามคุณแม่ม้าไง ใช่
คุณแม่มาว่าคนธรรมดาจะมาเจออย่างฉันได้ยังไง

แล้วต้องเป็นคนยังไงถึง ต้องเป็นคนพิเศษ ต้องคนที่มีต้องมีอะไร
จริงเหรอ เออต้องมาเจอฉันได้ยังไง เธอก็คิดดูเออ ม้าบอก
มันเป็นไปไม่ได้ ต้องมีคนดีๆเนี่ยไม่ได้
ไม่ก็ดูสิกลุ่มนี้ก็พวกอ่านข่าวดารากันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่แบบเด็กจนแก่กันเนี่ย
ก็อยู่วนอยู่อย่างนี้ตรงนั้นที่ตรงนั้นที่
ก็อย่างคุณแม่คุณแม่จะคุณแม่เดินอยู่แถวนี้อยู่ตึกแกมมี่อยู่ไทยรัฐโพลิพัฒน์
คุณแม่จะไปเจอคนธรรมดาอยู่แถวเชียงใหม่ได้ยังไงเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวได้ยังไง
กูก็เจอตากล้องอะตากล้องทำผัวเหรอทั้งนั้นนะอะ

อยู่ดีๆก็ อยู่ดี คุณจะเป็น
คือที่พูดเนี่ยจะกรุยทางหรือว่าจะอะไร

เป็นใครเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะ สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เพิร์ทใหม่
จัดการสิ่งสกปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ
ระหว่างที่เราเบรกกันอยู่เนี่ยก็ไทยรัฐออนไลน์ได้ลงไปนะฮะ
ล่าสุดอย่างที่เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าตามข่าวเนี่ย

นี่คือสิ่งหนึ่งเสียอ้วนบอกตอนที่เขาตั้งใจจะฆ่าแม่น้องสปาย
วันนี้ไปกันใหญ่แล้วไม่รู้ข้อมูลไหนจริงข้อมูลไหนเท็จ
เมื่อพยานปากสำคัญจากเกาะภูเก็ตอ้างตัวเป็นคนสนิทกับครอบครัวพ่อแม่ของสปาย
ได้ให้ข้อมูลตอบโต้กลับภายหลังพ่อแม่ของสปายเดินสายให้สัมภาษณ์รายการต่างๆระบุข้อมูลที่พูดมาทั้งหมดแทบจะไม่เป็นเรื่องที่แต่งเสริมขึ้นมาเลยนะครับเขาบอกน้องก้อยด้วยกันให้ข้อมูลโต้กลับอีกด้านที่ยังไม่อ่า
เปิดเผยมาก่อนโดยระบุว่าคนแถวบ้านของสปายทราบกันดีว่าพ่อกับแม่เขาเป็นคนอย่างไร
พ่อแม่ติดหวยเถื่อนกันหนักมาก

ส่วนตัวสปายเองก่อนหน้านี้ไม่ได้ชื่อสปายตั้งแต่เกิด
มาเปลี่ยนตอนเข้าตลาดวงการคนกลางคืน

ทำงานหาเลี้ยงแม่ตั้งแต่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะนะพี่
ครอบครัวสปายไม่ได้มีฐานะร่ำรวยทุกวันนี้ใช้จ่ายเงินที่ได้มาจากการทำงานกลางคืน

สุขสบายไม่เคยขาดมือสปายเป็นเสาหลักของบ้านอยู่แล้วทำงานกลางคืน
ก้อยบอกว่าได้ข้อมูลรู้ความเป็นพฤติกรรมหมด
อยากจะบอกว่าแม่สปายพูดความจริงบ้างนะ
โดยพื้นฐานของเสียอ้วนไม่ใช่คนเลวร้าย

วันนี้ก็คือจะเริ่มมีคนออกมาขุดเรื่องราว
แฉกลับแล้วพอสมควรต้องติดตามกันดีๆนะเรื่องนี้ ก่อนหน้านี้ไม่มีเลยนะ นี่ออกมาช่วงที่เสี่ยอ้วนโดนจับเนี่ยนะ ส่วนเรื่องของอเล็ก
เร็วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปคุยแล้วกัน เรื่องมายูมายูมายูจะ มายูมายูตัดผมสั้นเพราะอะไรคะคุณแม่เมย์เขาลงไอจี พูดว่าพี่ยูตัดสินใจแล้วพี่ยูจะตัดผมสั้นแบบผู้ชายจริงๆเหรอ แล้วคุณให้ตัดไหม นี่นี่ เขาบอกเขาอยากเป็นผู้ชายมายู ใช่ ไม่เอา มายูไม่เคยตัดผมตั้งแต่เกิดจนกระทั่งไม่เคยตัดผมเลยมายูไม่เคยตัดผมเลยตั้งแต่เกิดจนกระทั่ง
นางอยากเป็นตำรวจแล้วก็ทุกวันนี้ไม่พูดสวัสดีค่ะจะพูดว่าสวัสดี
ครับ ขอบคุณ ครับ ฮะ ไม่เป็นอย่างนี้จริงๆผม ปวดหัวมาก เออจะบอกให้ว่า หรือเปล่า เขากลัวหรือเปล่าเขาแบบแนว เดิม เป็น ผู้ช่วยพิธีกรกับคุณพ่อตอนนี้น่าจะเป็นพี่คุณพ่อเป็นผู้ช่วยแล้วเพราะว่าแต่มันก็สม ความตั้งใจของผมนะผมอยากให้ลูกเป็นทอม เออนางไม่อยากให้ลูกนางไปเป็นเมียใคร นี่ไงดูนั่นฟันหรือจอบ ผมกลัวว่าเดินเดินอยู่แล้วฟันจะหล่นสับเท้าตัวเองขาดเหลือเกิน อันที่บอกว่าอะไรต้องคิดต้องคิดพ่อหนุ่มนะเดี๋ยวพ่อหนุ่มจะหายคืออะไรคะ เออไม่เป็นบอกเป็นพี่เป็นสิวเขาจะหอมพี่ ให้พี่หายอะไร อย่างเงี้ยอื มอ๋อไม่ใช่หมายว่ายู
หมายว่าคือตัวเขาไม่ใช่หมายว่าพี่เมย์ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงตัวเขาพี่ยู